คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ครับสงสารสุนัขนะฮะ
คนที่เบื่อสุนัขแล้วก็เอายาเบื่อมาวางนะฮะ
คุณผู้ชมเจ็ดวันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีสุนัขในชุมชนถูกวางยาเบื่อไปห้าตัว
ตายไปสี่ช่วยได้หนึ่งนะครับ
ชาวบ้านวอนเลยติดป้ายเลย
อนเถอะหยุดใจร้ายได้แล้ว
ทำแบบนี้ทำไมสุนัขไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้คุณ
ทำแบบนี้ไม่สงสารมันบ้างเหรอ
นี่แล้วก็อุ้มสุนัขเจ้าตัวนี้ยังรอดนะคุณนะ
รักษาดูแลจนรอดแต่มีสุนัขตัวอื่นที่มันตายไป

โดยชาวบ้านหมู่ห้าตำบลวังศาลอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ
ขึ้นป้ายประนามพฤติกรรมของคนใจร้ายที่วางยาเบื่อสุนัข
โดยข้อความที่ป้ายเขียนด้วยลายมือเป็นหนังสือตัวสีแดงเลยนะฮะ
ระบุว่าวอนชนใจร้ายหยุดเบื่อหมาเถอะสงสารมันนะฮะ
โดยนางสายชนสายทองมาสชาวบ้านที่ถูกวางยาเบื่อ
ชาวบ้านที่ สุนัขเนี่ยถูกวางยาเบื่อนะครับ
เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
สุนัขของเธอที่เลี้ยงไว้ชื่อเจ้าดุ๊กดิ๊ก
เป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศเมียอายุห้าขวบ

น้ำลายฟูมปากชักเกร็งอยู่หลังบ้านนะฮะ
เธอก็ดูรู้เลยสงสัยจะถูกวางยาเบื่อแน่นอน

ก็ใช้น้ำว่านรางจืดและไข่กรอกปากมันเข้าไป
แต่ปรากฏว่าช่วยไม่ไหว มันตายในที่สุด
ต่อมานะฮะอีกสองวันสิบห้ามกราคม
พบว่าสุนัขของเพื่อนบ้านชื่อเจ้าเปปซี่
ถูกวางยาเหมือนกันแล้วก็อีกสองวันคือวันที่สิบเจ็ด
และอีกสองวันคือวันที่ สิบเก้า สุนัขของเพื่อนบ้านอีกหลังชื่อเจ้าขาวใหญ่กับเจ้าตังโดนวางยาเบื่อเหมือนกันแล้วก็วันที่ยี่สิบ ค่ะ
มกราคมเจ้ามะยมอายุเจ็ดเดือนเอง

แต่ว่าเจ้ามะยมนะฮะเจ้าของได้ช่วยเหลือไว้ทัน
ทำให้เจ้ามะยมรอดตายมาได้ตัวสีขาวเมื่อกี้นะฮะ
เจ้าของก็นำไปเลี้ยงต่อที่กรุงเทพ
หนีจากพื้นที่นี้เลยเพราะกลัวว่าจะมีคนใจร้าย
มาวางยาเบื่อเจ้ามะยมซ้ำอีกนะครับ
โดยนางสาวสายชนบอกว่าภายในระยะเวลาเพียงแค่แปดวัน
สุนัขของชาวบ้านถูกวางยาเบื่อไปแล้วห้าตัวนะครับ
ชาวบ้านก็มีคำถามกันว่าใครมาทำแบบนี้
เพราะสุนัขเหล่านี้เป็นสุนัขที่มีเจ้าของ
ไม่เคยไปกัดใครไม่ดุสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ไม่เคย
มีเพียงเห่าบ้างตามธรรมชาติของสุนัขเท่านั้นเอง
แต่กลับถูกคนใจร้ายนำยาเบื่อมาผสมอาหาร

ก็เลยทนกับพฤติกรรมแบบนี้ไม่ไหว
สำหรับคนใจร้ายเมื่ออ่านป้ายแล้ว

ป้ายที่ชาวบ้านเขียนเนี่ยคืออยากจะสาปแช่งคนใจร้ายเหลือเกินนะครับ